คุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หลังจากสารรัฐธรรมนูลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ล่าสุดก็ปรากฏว่าไปพักผ่อนกับครอบครัวที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
หลังสารรัฐธรรมนูลมีคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
รวมถึงกรณีเสนอชื่อโหวตนายกซ้ำรอบสองไม่ได้
แล้วก็มีข้อความบอกว่ายอมรับแต่ไม่ยอมแพ้
นี่เป็นข้อความเหมือนกับครั้งแรกเลยนะคะ
ซึ่งเป็นเมนูโปรดของนายพิธาระบุว่า
เนื้อติดมันเป็นการเยียวยาจิตใจที่ดีในวันที่เหนื่อยล้า

หลังจากที่คือเมื่อวานนี้เนี่ยคุณชัยธวัฒน์
เลขาธิการพรรคก้าวไกลก็บอกว่าคุณพิธาตอนนี้จิตใจดีแข็งแรงดี
แต่เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนก็เลย

แล้วก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งในวันเสาร์นี้
ตอนแรกทางสมาชิกพักบอกไปเชียงใหม่
แต่ก็ปรากฏว่าอีกทีหนึ่งก็ไปปรากฏตัวอยู่ที่ชลบุรี
กับน้องพี่พิมนั่งทานอาหารกัน
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในซอยทองหล่อ ยี่สิบเอ็ด กรุงเทพ
เป็นจังหวะที่คุณพิธากำลังเดินออกมาจากร้านอาหาร
ประชาชนก็ที่พบเห็นก็เข้ามาขอถ่ายรูปกันหลายคนเลยนะคะ

ที่คุณพิธาจูงมือน้องพี่พิมเดินเล่นนะคะ
ตรงทางเดินในโรงแรมแห่งหนึ่งที่พัทยาชนบุรี
ก็นี่แหละค่ะเป็นการพาลูกสาวไปพักผ่อนริมทะเล
แล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวนะคะ
ก็โพสต์คลิปอันนี้เป็นคลิปล่าสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ
นี่น่าจะลงมาทานบุฟเฟ่เนอะ

อยู่ในห้องอาหารของโรงแรมแห่งหนึ่งที่พัทยา
ก็คาดว่าเมื่อคืนนี้คุณพิธากับลูกสาวก็นอนพักที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ
ส่วนเฟซบุ๊กก้าวไกลระยองค่ะ
วันเสาร์ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้
คุณพิธาจะมาร่วมงานสุราก้าวหน้าเฟสติวัล
ก็เชิญชวนด้อมส้มรวมตัวกันได้เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะคะ
และวันอาทิตย์นะคะ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เก้าโมงเช้าถึง สิบโมง
คุณพิธาจะไปที่ลานหลังร้านสัมพันธ์การค้า
ที่บ้านเขาหอมตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ไปพบปะพี่น้องประชาชนและผู้สนับสนุนพรรคค่ะ